คุณผู้ชมครับมาดูในโลกโซเชียลกันต่อนะครับ
มีการแชร์คลิปการรักษา

เอาตะปู

เอาไม้มาวางไว้ที่น่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เอาตะปูตอกเข้าไป

เขาบอกว่าเป็นการรักษากระดูกทับเส้น

ต่อเข้าไปตามที่ต่างแบบนี้
ตอนแรกที่เราเห็นคลิปนี้ออกมา

นึกว่าตอกลงไปในเนื้อของผู้หญิงคนนี้

เข้าไปก็ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่นี่มันเหมือนเป็นแบบแท่งไม้ใหญ่เนี่ย
วางไว้ตามเนื้อตามตัวแล้วก็ตอกตอกเข้าไปนะครับ
เป็นคลิปที่พระสงฆ์กำลังใช้ค้อนเนี่ยนะครับ
อกไปบนแท่งไม้ที่บริเวณขาของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ตามตัวตามหลังอะไรเนี่ยนะฮะ

แท่งไม้ตอกไปบริเวณกระดูกสันหลังเหมือนกัน

เป็นโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเจ็ดปี
หมอสั่งผ่าถูกไล่ออกจากงาน
อาตมาจัดให้จบม้วนเดียวได้ชีวิตใหม่

ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันไปสองด้านเลยนะครับ

กับส่วนที่เชื่อว่าจะเป็นการรักษา

เพราะในคลิปอาจจะทำให้กระดูกเนี่ย
เกิดอันตรายได้มากขึ้นหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับพระมหาศรีไพร
อาภาธโรพระสงฆ์ในคลิป

ด้วยการตอกเส้นมานานหกปีแล้ว

และคิดค่าบริการครั้งละ สามร้อย บาท
เอาเงินค่าบริการนี้ไปใช้

และค่าใช้จ่ายอื่นในมูลนิธิ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาทำให้คนไข้บาดเจ็บหรือว่าอาการหนักขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เมื่อสอบ
ถามเรื่องนี้ไปยังสถาบันการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุข เราได้รับการชี้แจงบอกว่า สถานที่รักษาของพระมหาศรี
ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ถือเป็นการรักษาทางเลือกเท่านั้น
วิธีการตอกเส้นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่ผ่านมาไม่เคยมีการร้องเรียน
แต่อาจต้องเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
ว่าทำให้เกิดอันตรายขึ้นต่อคนไข้หรือไม่นะครับ

กึ๊กเลย เออนะครับ ก็ตอนนี้เราสอบถามไปทั้งทางด้านของพระที่อยู่ในคลิป ทั้งซ้ายและขวาเลย
แล้วก็ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสถาบันการแพทย์แผนไทย
บอกว่าเป็นทางเลือกนะครับ